เขาบอกว่าที่พัทธลุงเนี่ยมีปลาลูกเบ้
ซึ่งเป็นผลผลิตที่หายากแต่มีความต้องการทางตลาดสูง

ไปเลยนี่คือส่วนพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
ปลาลูกเบ้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งชนิดของปลาที่มีมูลค่าสูง
แล้วก็เป็นปลาหายากมีเฉพาะในพื้นที่
โดยเฉพาะชุมชนปากประจังหวัดพัทธลุง
ชาวบ้านเนี่ยมีอาชีพประมงพื้นบ้านนะคะ

เป็นปลาลูกเบ้ตักแห้งนะคะราคาสูงถึงกิโลกรัมละ

คุณเสริมหนูบูลนะคะอายุหกสิบหกปีบอกว่าช่วงนี้
หาปลาได้น้อยลงทำให้ปลาลูกเบ้
มีไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเปิดจุดรับซื้อปลาเพื่อแปรรูป
แต่ว่าเพราะว่าปลาเนี่ยมีน้อยมันไม่คุ้มทุนค่ะคุณ
ก็เลยหันไปออกอวนหาปลาเองซะเลย
แล้วก็เอามาทำปลาตากแห้งแบบนี้วัน
วันหนึ่งใช้ประมาณเยอะมากนะคุณ

คือส่งขายให้กับลูกค้ากิโลกรัมละสามร้อย
บาทวันละประมาณห้ากิโลกรัม

ไปถามป้าทินบ้างป้าทินบอกว่าตอนนี้ปริมาณปลาเนี่ยลดน้อยลง
ฝูงปลาเนี่ยกระจายกันออกหากินจากห่างชายฝั่งไปมาก
ก็เลยทำให้ชาวบ้านชาวประมงเนี่ยเขาต้องมีการบวกค่าน้ำมันเพิ่มในการออกเรือแต่ละครั้ง
เพราะว่าปลามันอยู่ไกลไงฮะก็ต้องออกเรือไกลขึ้นราคาปลาก็สูงขึ้น
ซึ่งครอบครัวของป้าชินเนี่ยนะคะหาปลาแล้วก็เอาปลามาตากแห้งได้เกือบสิบกิโลต่อวันนะ
ส่วนราคาปลานะคะเฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย บาท
ถ้าพ่อค้าคนกลางเขารับไปซื้อไปขายเนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาทเลยทีเดียวคุณผู้ชม

ก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นดีนะคะแล้วก็เป็นปลาลูกเบ้ตักแห้งอร่อยดีมีประโยชน์ด้วย